คุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ยเวลามีการบวชพระก็ต้องแห่หน้าเข้าโบสถ์ในตอนเช้า
สักเจ็ดแปดโมงเก้าโมงแต่ว่าที่นี่เขาบอกว่ามีการเอานาคเนี่ยแห่นาคเข้าโบสถ์ตอนห้าทุ่ม
แถมมีการตกแต่งโบสถ์ไม่รู้เป็นโบสถ์หรือว่าเป็นร้านเหล้าสถานบันเทิงเอาไปดูสิฮะ
ก็คล้ายงานฉลองนาคนี่แหละฮะจะแห่นาคเข้าโบสถ์ก็เนี่ยฮะ
แสงสีมาครบมาเต็มแบบนี้ห้าทุ่มจริงนะ

ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนอะเออแห่นาคเข้าโบสถ์ตอนห้าทุ่มแบบนี้เสียงเพลงก็ฮึ่ม
โอ้โหดูเขาเอาไฟสาดเข้าไปใส่โบสถ

เป็นสถานบันเทิงวิบวับวิบวับไปเลยนะฮะ
ไม่ได้เหมือนงานบวชหน้าทั่วไปนะครับ

ไปงานแห่หน้าเข้าโบสถดึกแบบนี้บ่อย

บางคนก็มีการบวชเป็นบวชนาคสามัคคี
ต้องต่อคิวกันหลายคนหลายหน้า
หลายเขาเรียกหลายองค์ใช่ไหมนะฮะ

ก็ลากกันมาตั้งแต่บ่ายถึงค่ำก็มีเพราะบวชกันเยอะแยะมากมาย
อย่างที่เห็นแล้วก็เลยดึกดื่นห้าทุ่มก็มี
นะครับหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะอันนี้เป็นการรบกวนพระเนรที่เขาต้องจำวัดกันหรือเปล่านะฮะ
ส่งเสียงอึกกระทึกแบบนี้นะฮะซึ่งเจ้าของคลิปก็บอกว่าได้ขอกับทางวัดแล้ว
แล้วก็แปลกตาดีสำหรับการบวชแล้วก็แห่นาคเข้าโบสถ์ตอนสักสี่ห้าทุ่มแบบนี้
ก็ไม่ได้เคยเห็นเท่าไหร่นะครับ